คุยกันในครอบครัวบัวหลวงกับทั้งสองท่าน

ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานค้าหลักทรัพย์

ผู้อำนวยการส่วนการค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง

สวัสดีครับ คุณมิ้นคุณมิวและท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
พี่นิดครับเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
หลายคนก็ติดตามนะครับเกี่ยวกับเรื่องของราคาน้ำมันนะครับ
ว่าจะตัดสินใจทำยังไงดีจะลดกำลังการผลิตหรือว่าจะเพิ่มกำลังการผลิต
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับการประชุมครั้งนี้
ก็ต้องบอกว่าก่อนที่จะมีการประชุมเนี่ยหลายคนคาดหวังว่าจะเห็นการลดกำลังการผลิต
ครับผม นะครับแต่ว่าพอคุยกันไปคุยกันมาเนี่ย อ่า
พอใจกับราคาน้ำมันตรงนี้อยากจะผลิตเพิ่ม อยากจะผลิตเพิ่ม
นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันอีรักกับอิหร่าน ครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีการเขาเรียกว่า sanction ในเชิงของเศรษฐกิจ ครับ อืม
อิรักเนี่ยมันต่ำกว่า ที่เขาเคยทำอยู่
คือศักยภาพเขามีเยอะกว่านี้แต่ถูกแซงชั่น
เขาก็เลยอยากได้เงินเข้าประเทศนะครับอยากขายสินค้าเพิ่ม
เขาก็บอกว่าถ้าจะคนอื่นจะคงกำลังการผลิตหรือจะลดกำลังการผลิตเขาเห็นด้วย
แต่ของกับผมเองเนี่ยขอผมกลับขึ้นไปอยู่ระดับเดิม ก่อนละกัน
นะครับก็เลยทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยในช่วงของการซื้อขายในปลายสัปดาห์ที่แล้ว
ก็เลยค่อนข้างจะเรียกว่าปรับตัวลงแรง ครับ ปรับตัวลงแรง
ดูเหมือนจะดูดี อ่าแต่พอมาอีกครั้งนี้ก็อาจจะทำให้คนที่คาดหวังว่าราคาน้ำมัน ใช่
จะเขยิบขึ้นเกินกว่าห้าสิบเหรียญเนี่ยอาจจะยากลงนิดนึง
ถูกต้องนะครับก็อันนั้นเป็นเรื่องของน้ำมัน นะครับทำไมเราต้องทราบในเรื่องของราคาน้ำมัน ครับ
เพราะว่าถ้าราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นมาก ๆมันกระทบเงินในกระเป๋าเรา ครับ อ่า

นะครับฉะนั้นตอนนี้เนี่ยในเรื่องของทิศทางราคาน้ำมันเนี่ย ก็คงยังไม่มีอะไรน่ากลัวมั้ง ครับ อืม
ถ้ายังอยู่ในระดับที่ไม่สูงเกินไปก็อยู่ประมาณนี้นะครับ
แล้วก็หลายคนตอนนี้นะครับที่ใช้บริการโทรศัพท์มือถือพี่นิด

แบบเติมเงินไงเราก็มีหลายค่ายล่ะสามค่ายหลักนะครับ
จะไปซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ย ตอนนี้เขาไม่ขายแล้ว
ไปเติมปุ๊บเนี่ยเอ๊ะหลายคนไปเติมแล้วบอกอ้าวทำไมไม่ขาย

มีถึงสามสิบสามล้านหมายเลขนะฮะ

ตอนนี้ก็เป็นเรื่องของการเจรจาต่อรอง

แต่นี่ถามว่าแล้วผลกระทบมันมากขนาดไหน

ผมว่ามันก็คงไม่เยอะมาก ไม่เยอะมากนะ

แต่ยอดขายเขาเนี่ยหลักแสนล้าน
กำไรโดยรวมเนี่ยก็กระทบไม่เยอะมากนะครับ

ตู้เติมเงิน นะครับก็เรียกว่ามีบริษัท นะครับในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย
ที่เขาให้บริการเป็นตู้เติมเงินคล้ายๆตู้โทรศัพท์
จริงก็มีหลายบริษัทเหมือนกันนะ

พวกนี้ก็คงจะได้เรียกว่าประโยชน์แหละ
เพราะว่าคนพอไปที่ร้านปุ๊บเติมไม่ได้ก็คงต้องใช้บริการพวกนี้มากขึ้น ครับ
พอเกิดข่าวลักษณะอย่างนี้แล้วเป็นยังไง

ก็โดยปกติแล้วเวลามีข่าวอะไรออกมาก็ตามเนี่ยนะครับ
ช่วงแรกเลยเนี่ยถ้าคนยังไม่ทราบตัวเลข อืม
ไม่รู้ตัวเลขมันมากมันน้อยเนี่ย

และ คนไหนที่ มองแล้วจะได้ประโยชน์ก็ซื้อก่อน เฮ้ยบอกโอ้โห
ซื้อก่อน อ่านะครับหลังจากนั้นก็ค่อยดูตัวเลขรายละเอียด เพราะว่า อ่า
ชั่นก่อนแล้วค่อยมาคิดทีหลัง

กว่าจะเคาะตัวเลขอะไรต่างๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยลูก

ของนักลงทุนนักเก็งกำไรในตลาดหุ้นบ้านเรา
และอย่างนี้ครับในการค้าการขายการทำธุรกิจในปกติเนี่ยโอ้โห

ก็ถือว่าเป็นร้านค้าปีกที่มีพูดง่ายว่าสาขาใหญ่ที่สุดในประเทศ
ก็ตอนนี้เข้าใจว่าประมาณ เก้าพันสองร้อย แห่ง ทั่วประเทศ

เพิ่มปีปีหนึ่งประมาณเจ็ดแปดร้อยสาขา
จะขึ้นไปถึงประมาณหมื่นกว่า
ภายในสามปีห้าปี โอ้อันนี้ก็ โอ้โห
ก็ถือว่าเป็นเจ้าใหญ่ในตลาดนะ
แง่ของผู้ใช้บริการของมือถือ
อย่างนี้เบอร์หนึ่งกับเบอร์หนึ่งมาเจอกันอย่างนี้ทีไรเนี่ย
การเจรจาต่อรองเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะออกมาเป็นยังไงพี่นิด
ก็คือจริงๆแล้วผมคิด ว่าการเจรจาการต่อรองเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งอืม
ของธุรกิจอยู่แล้ว นะครับแต่
ในขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่นักลงทุนบางท่านอาจจะมองข้ามช็อตไป
แต่ไปเกี่ยวกับบริษัทอีกแห่งหนึ่งที่เป็นคู่แข่ง
อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่มุมมอง
แต่มุมมองนะครับเพราะว่าในเรื่องของธุรกิจมันมีทั้งคู่แข่งแล้วก็คู่ค้า

เพราะงั้นก็ต้องมองให้ออกว่าใครเป็นใคร
แต่อย่างไรก็ตามนะครับในเรื่องของการลงทุนนะครับ
เราเป็นฐานะผู้ถือหุ้นถ้าถ้าท่านลงทุนอยู่เนี่ยนะครับ
ก็ต้องคอยติดตามนะครับข่าวสารต่างแต่ว่าอย่าไปตกกระจายมากนะครับ
อาจจะต้องใช้ข้อมูลข่าวสารเหล่านี้นะครับ
มาใช้ในการประเมินสถานการณ์ว่าเอ๊ะการลงทุนของเราเนี่ย
สิ่งที่มันเกิดขึ้นกระทบมากน้อยแค่ไหน
หรือกระทบชั่วคราวหรือว่าอาจจะไม่ได้มีนัยยะอะไรเท่าไหร่ซึ่งอาจจะ
แต่ว่าในข่าวพวกนี้นะครับอาจจะทำให้ราคาในตลาดหุ้นเนี่ยแน่นอนมีความผันผวน
เพราะหุ้นเนี่ยมันก็ต้องมีในเรื่องของอารมณ์อารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ
แล้วก็บรรยากาศช่วงนี้ของตลาดก็คงเรียกว่านักลงทุนรอเรื่องผลประกอบการประกอบประกาศออกมา ไตรมาสสาม
เราก็คงรออีกกลุ่มหนึ่งใหญ่ๆก็คือกลุ่มปตท กลุ่มพลังงาน
ซึ่งตัวเลขกำไรออกมาดีแน่นอนเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า อ่า